จะเป็นยังไงไปดูสงการแบบพี่มัมโลดด้วยค่ะ
จ้า พรุ่งนี้มื้ออื่นสงกรานต์เด้อก็อยู่บ้านอยู่ช่องหดน้ำพระอยู่บ้านบ่ต้องไปไสมาไสหรอกนะป้องกันเอาไว้ รักกันชอบกันก็บ่ต้องมาดอกอยู่บ้านบ่ว่าเป็นไผก็สร้างก็บ่ต้องมา
บ้านกูเด้อเมื่อ เพราะว่าช่วงเนี้ยถอยห่างไปนิดนิดนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดนะอีกนิดนั่นแหละ แน่แน่แน่แน่ อย่าลืมใส่แมส อย่าออกจากบ้าน แล้วก็ใส่แมส เนี่ยก็จะอีกคนหนึ่ง น่ารัก สุดยอดมาก
คลิปล่าสุดโอ้พี่มดแกเป็นคนรักสามีจริงคุณผู้ชมล้างเท้าสามีพี่หม่ำไปเลย
เราจะเห็นฟิลแบบพี่หม่ำกลัวพี่มดนะแต่พอเจอคลิปแบบนี้ก็น่ารักกันหลาย
เขารักกันเขารักกันเขาทันกันมุกอะเอาเนาะ ใช่ค่ะ